คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักแสดงชื่อดังอย่างพี่เนกวินัยไกรบุตรกันบ้างนะคะ
หายหน้าหายตาไปพักใหญ่กลับมาอีกครั้ง
กลับมาไลฟ์สดบอกว่าตัวเองเนี่ยป่วยหนักนะคะคุณผู้ชม
คือตอนนี้เนี่ยค่ะดูจากในคลิปเนี่ยคือพี่เมฆเนี่ยดูซูบดูผอม
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าที่หายไปเนี่ยเป็นเพราะว่ากำลังป่วยหนัก

กันตัวเองผิดปกติที่ผิวหนัง

พบผู้ป่วยหนึ่งในสี่แสนคนค่ะ
คนไทยเนี่ยมีไม่ถึงสิบคนนะคะ
น้ำร้อนลวกซ้ำเข้าไปอีกตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะอาการตอนนี้ก็คือมีตุ่มน้ำพองขึ้นทุกที่เลย ขึ้นหัวขึ้นหน้าขึ้นคอรักแร้ ค่ะ
ขึ้นทุกที่ที่ขึ้นได้ตอนนี้ทรมานมากแต่ก็จะสู้
พร้อมทั้งขอบคุณกำลังใจจากแฟนที่ส่งให้ด้วยนะคะ
เม็ดใหญ่มากทรมานมากเละหมดแล้วครับดูดิ ดู ดูที่หน้าดิฮะ
ดูหน้าแค่หน้าพอที่คอที่หน้าแล้วคิดดูตรงอื่นจะเป็นยังไง
ตัวเป็นยังไงนึกสภาพออกไหมพอเป็นพอพอมันขึ้นเป็นตุ่มแล้วมันก็
ตุ่มถ้าหัวแม่มือแล้วมันแตกพอมันแตกมันก็เป็นเลือด
มันเป็นแผลเป็นหมดทั้งตัวเลยนะฮะผอมดำหน้ามืดเลยแบบกินไม่ได้
กลัวมาก กลัวมากจิตตกมาก
ซึ่งทางด้านแพทย์หญิงอรยารองผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนัง
ให้ความรู้โรคเพมฟิกัสหรือตุ่มน้ำพองเรื้อรังผ่านไทยรัฐออนไลน์
บอกว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อรักษาให้หายได้
เกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดปกติ
ผู้ป่วยต้องมารับการรักษาอย่างต่อเนื่องมาตามแพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ
อย่าลดหรือเพิ่มยาเองการรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ
จะทำให้ผู้ป่วยสามารถดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ไม่มีรอยโรคเกิดขึ้นใหม่นั่นเอง ต้องดูแลตัวเองดีๆนั่นแหละ
เขาบอกว่าสาเหตุเกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดปกติ
ซึ่งไปทำลายเซลล์ผิวหนังทำให้ผิวหลุดลอกจากกัน
ส่วนสาเหตุเขาบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุของโรคที่ชัดเจน
ปัจจัยทางพันธุกรรมและปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมเนี่ย
มีบทบาทร่วมกันในการก่อโรคนะคะ
ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้มีอายุอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
คือในวัยรุ่นวัยเด็กเนี่ยอาจจะไม่พบเจอ
แต่พออายุมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้

เราอายุขึ้นมันอาจจะเริ่มถอยลงลดน้อยลงอย่างนี้ไง
เขาบอกว่าต้านทานต่อโรคปัจจัยทางพันธุกรรมกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเนี่ย

พักผ่อนน้อยถือว่าเป็นสาเหตุหลักของอาการป่วยทุกโรคเลยนะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีพร้อมด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้มีโรคประหลาดเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย

ยังไงก็อยากให้พี่เมฆเนี่ยดูแลตัวเองแล้วก็หายไวแล้วกันนะคะ